ไปดูเด็กที่เขามีไอเดียเจ๋ง
โอ้โหบอกเลยว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคุณผู้ชมนะ

ใจคุณเรานำเสนอเรื่องราวของเด็กไทยเก่งทุกวันเลย
ถูกต้องเพราะว่าวันนี้มีมานำเสนอเรื่องราวของเด็กนักเรียนที่จังหวัดสุโขทัย
เขาทำนี่แหละครับชุดนี้ออกมาปักหมุดกันก่อนไหม

ทำชุดนี้ขึ้นมาพลิกล็อกชุดพลิกล็อก
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลาย
บ้าเหรอไม่ได้ร้องเป็นเพลงขนาดนี้
เดี๋ยวไปดูว่าชุดนี้นะครับมันช่วยเหลือคนไข้ได้อย่างไรบ้างครับ
นี่แหละครับนักเรียนโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาสังกัดสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบ
เขาได้รับรางวัลเลยนะครับกับไอเดียชิ้นนี้ครับ
จากการนำผลงานชุดพลิกล็อกเข้าแข่งขันในเวทีประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาตินะครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ก็ไปถามน้องคนนี้นะครับ นายวรรณกร อินปิ่น และนายสรวิทย์ธีระวัฒยาวัฒน์นะครับ
นักเรียนชั้นมหกโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา
คนสุโขทัยเขารู้จักกันดีโรงเรียนนี้เขาจะเรียกโรงเรียนวันนั้นวันนั้น

ชื่อยาวก็คือสวรรค์อนันต์วิทยานะครับ
ตัวแทนของทีมก็กล่าวถึงแนวคิดชุดพลิกล็อกว่า
เพื่อนและตัวเองเนี่ยมีโอกาสไปเยี่ยมญาติของเพื่อนที่โรงพยาบาล
และพบกับคนไข้ที่ต้องจำเป็นต้องผูกมัดร่างกาย
จึงร่วมกันคิดชุดพลิกล็อกนี้ขึ้นมา

เขาบอกว่าเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้น
ลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายที่เกิดจากผู้ป่วย
ในการยกมือขึ้นมาเพื่อดึงสายอุปกรณ์ในการรักษา
นอกจากนี้ชุดพลิกล็อกเนี่ย
ยังช่วยพลิกตัวผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง

คือมันล็อกทั้งตัวจะยกจะอะไรไปไหน

สำหรับวัสดุผ้าในการใช้ทำเจ้าชุดนี้นะครับ
เขาบอกว่าใช้ผ้าท้องถิ่นในอำเภอศรีสัชนาลัย

มีคุณสมบัติเฉพาะตัวนะครับก็คือทนทานระบายอากาศได้ดี
และเทคนิคพิเศษของการตัดเย็บที่เพิ่มความแข็งแรงของอุปกรณ์ในขณะการใช้งาน
ยังถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งาน
แล้วก็จำกัดความเคลื่อนไหวของส่วนต่างของร่างกายได้
ตามระดับอาการป่วยของผู้ป่วย
ก็คือสามารถปรับให้มันยืดหยุ่นตามอาการของผู้ป่วยได้ด้วยนะครับ
ก็สำหรับชุดนี้นะครับสามารถปรับได้ตามสรีระด้วยนะ
บางคนผู้ป่วยอาจจะตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กปรับมันปรับขนาดให้มันพอดิบพอดีได้ด้วยนะครับ

แล้วก็สามารถลดจำนวนผู้ดูแล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงที่จะต้องนอนติดเตียง
ค่ะคือผู้ป่วยติดเตียงบางคนเขาก็อยากที่จะดึงสายน้ำเกลือออกบ้างอะไรอย่างนี้
พอดีเขารำคาญเขาก็จะพยายามที่จะดึก
แต่ว่าชุดนี้อุปกรณ์นี้สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้